คุณสรพงษ์ ร้อง ดังดังดังดัง ดังดังดังดังดังดังตาดังดังเร็ว

ดัง ดังดังดังดัง ดังดัง

ได้ครับ

อยากตะโกนให้กู่ร้องกล้องโลก
ว่าร้องได้ในเพลงที่หกแบบนี้ค่ะ

ใส่ว่าบทสิบทิมกัน

กล้องล่ายอดจำปานะครับ
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เขาเรียกว่านอกสายตาเลยนะครับ
เป็นเพลงที่นอกสายตาเกินความคาดหมาย
เผยแพร่ลงในยูทูปนี่ต้องขอขอบคุณโซเชียล
ไม่ได้อยู่ค่ายเพลงที่ใหญ่โตอะไรเลย
แต่ออกไปแล้วนี่ตายแล้วกลับดังถล่มทลาย
เป็นเพลงแห่งยุคเลยร้องและแต่งเอง
สุดยอดเลยโดยคุณก้องล่ายอดจำปา
ก็คงจะเป็นศิลปินลูกทุ่งอีกท่านหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในวงการ
ตอนนี้อีเวนต์งานวัดงานร้านงานอะไร
ถ้าไม่มีกล้องห้วยไร่ถือว่าโอ้โหเชยระเบิดจริงดังมาก
และหลังจากนี้งานวัดอีเวนต์อะไรนะงานร้าน
ถ้าไม่มีคุณสรพงศ์คุณก็จะเชยระเบิดเหมือนกัน

ตอนนี้ มาถึงเพลง

เพลงที่เจ็ดนี้นะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาท
มาดูซิว่าอินโทรเพลงที่เจ็ด มันจะไพร้อขนาดไหน
อินโทรเพลงที่เจ็ด มาเลยครับ
ทำไมดูนิ่งไป ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเพลงอะไร
อ่าเหมือนกับว่าไม่มั่นใจจะเป็นเพลงอะไร
เพราะอินโทรพอไหมฮะ
อินโทรมีทำนองมาให้พอรู้ไหมครับว่าเป็นเพลงอะไร

สอง ง่าย โอ้โห

ขั้นเทพคือยากหรือว่าอะไรยาก
ยากมากเพราะว่า ชื่อคนเยอะชื่อคนเยอะไม่เท่าไหร่เนี่ย สับท่อนก็เข้าไม่ถูกเลย

ถึงสองตัวช่วยซึ่งน่าจะมีประโยชน์กับคุณสรพงศ
คุณสรพงศ์คิดให้ดีนะฮะ
ตอนนี้เพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ไปปรึกษาลูกได้ ตัวช่วยยังอยู่อีกสองตัวช่วยนะครับ
มีประโยชน์ได้อาจจะได้ทำให้ผ่านเพลงนี้ไปได้
เอาหกหมื่นนี่แหละเสื้อโหลดมันยุนมันเท่าใดแล้วหกหมื่นละหา ลองลงความเห็นกันก่อนค่ะในครอบครัวนะคะเพราะว่าครอบครัวก็

ไม่ต้องรีบ มีตัวช่วยนะแต่ค่อยๆคิด
ไม่ได้ก็อยู่

เอาที่เราโอเคพี่สรพงษ์ ตก

ครับ
ว่า ตอบว่า
ตัดสินใจเลยครับ
ตอบว่า

ตอบว่า

เมื่อกี้ชั้นจะรับ

หนึ่งสองสิบกลับมา

ตัวคุณสรพงษ์เองอยากเล่นหรืออยากหยุด

แต่มวลรวมของคุณตอบว่าอะไรดี

ลูกสาวก็ไม่อยากให้เล่นแม่ก็ไม่อยากให้เล่น

ให้

ถ้ามั่นใจก็เล่น ถ้าไม่มั่นใจก็หยุดไปเลย

ถูก

เล่น

เดินหน้าต่อเล่น
ในเพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
ถ้าเขาทำได้ร้องถูกต้องหมดเขาจะได้รับเงินหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าเขาร้องผิดแม้แต่คำเดียวเขาจะไม่ได้อะไรเลย
ตอนนี้มาถึงช่วงสำคัญคุณสรพงศ์ ตัวช่วยแล้วครับ
ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับทั้งหกแผ่นป้าย
เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่คุณสรพงศ์จะเลือกนะครับ
ตอนนี้ จะใช้ หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ ใช้ ใช้นะครับ
ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ

ถูก

คุณสรพงศ์เลือกที่จะใช้ตัวช่วยนะครับ
เลือกแล้วนะครับอีซูซูดีแม็กซ์หมายเลขหก
ตัวช่วยในเพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาทของคุณสรพงศ์
นั่นก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่หกก็คือ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ข้ามเพลงนี้ไปเลยหมายความว่า
คุณสรพงศ์ไม่ต้องร้องเพลงที่เจ็ดนะครับ

ตอนแรกจะถอดถอดใจจะกลับบ้านแล้วเป็นไง

หัวใจคนไทยทั้งประเทศนะฮะตอนห้าโมงเย็นกว่าเนี่ย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราพักกันก่อนคุณป่า
เกินคุณสรพงศ์มาถึงเพลงที่เจ็ด

ต้องรู้แน่นะครับว่าคุณสรพงศ์จะได้หนึ่งล้านหรือเปล่า

ตัวช่วยก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนะ
หนึ่งตัวช่วยครับได้เพลงเก่งนี่

ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่เจ๋งทั้งนั้นเลย

ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ห้าโมงเย็น

และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับ

เตรียมลุ้นรับของรางวัลกันต่อไป

ร้องได้ให้ล้านพิมพ์ภาษาไทย
ง่ายเจอเลยติดตามกันนะคะ

ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ

ถ้ารักชาติให้ยืนตรง
แต่ถ้าอยากมีรักให้ยืนโยงให้มายืนข้างพี่ รักกันนะรักกันนะ ไหน

เป๊กนี่หัวใจจะวายแล้วนะคะแบบ

เล่น

เพลงเก่งของคุณครับ

มูลค่าหนึ่งล้านบาทได้

ได้